ฉันยังมีอีกหนึ่งเรื่องอยากให้คุณได้ดูกัน
เขาบอกว่าคือเรามักจะได้ยินคำพูดนี้นะคะ

นี่เลยปู่ฤทธิ์เข้าสิงกลางกลองกลางกองถ่ายหนังเรื่องจังไดล่ะ
จนทำให้ทั้งนักแสดงทั้งผู้อำกับต้องมายกมือไหว้ขอเข้ามากันปลกเลย

ก็คือฟังไม่รู้เรื่องหรอกว่าพูดว่าอะไรบ้างแต่จับได้หนึ่งคำ

เนี่ยค่ะคือผู้หญิงคนนี้ก็มีอาการค่อนข้างโวยวายแล้วก็พูดจาจับคำไม่ได้เลยนะคะ
นี่คืออยู่กลางกองถ่ายหนังเรื่องจังไหนล่ะ
พระเอกไปติดตามเอาพระจากคนร้ายที่ขโมยเอาพระคู่บ้านคู่เมืองไป
แล้วก็เอาพระมาคืนทำพิธีแห่เข้าวัด
ชาวบ้านก็มาร่วมขบวนจำนวนมากนี่คือฉากที่เขากำลังถ่ายทำกันอยู่
แล้วก็มีการถ่ายทำฉากสมัยที่พระเอกยังเป็นเด็กมีการมาซ้อมมวยไทยกับหลวงพ่อในวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกจังหวะถ่ายทำเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านผู้หญิงที่สวมเสื้อสีเขียวเมื่อสักครู่นี้
คือเธอมาถวายพระทหารพระอยู่เธอก็ร้องไห้โวยวายเป็นภาษาเขมร
แล้วก็ภาษาไทยสลับกันไปแล้วก็อย่างที่บอกจับได้คำเดียวจริงคือคำว่าลบหลู่
ทีมงานก็พยายามเข้าไปพูดคุยได้ความมาว่า
เป็นปู่รือฤทธิ์ผู้รักษากู่แก้วแห่งนี้
บอกว่าทีมงานผู้สร้างไม่ได้ขออนุญาตบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
เธอก็เลยตะโกนเสียงดังอยู่นานพอสมควรเลยค่ะ
สุดท้ายทีมงานถ่ายทำก็เลยแต่งของเส้นไหว้มาขอขมา
จึงมีท่าทีอ่อนลงและเหตุการณ์ก็ค่อยเข้าสู่สภาวะปกติ
ถ่ายทำหนังจนเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ผู้สื่อข่าวเราไปเจอตัวผู้หญิงคนนี้ค่ะก็เลยไปพูดคุยกับเธอหน่อย
ชื่อนางจรัสวิชาราชอายุห้าสิบสามปีนะคะ
เธอบอกว่าไม่รู้ตัวเลยว่าทำอะไรลงไป
ไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว
รู้ตัวอย่างเดียวคืออยู่ก็เวียนหัว
แล้วหลังจากนั้นไม่รู้อะไรอีกเลย
ส่วนที่บอกว่ามีการให้ศีลให้พรกับทีมงานถ่ายทำเนี่ย
บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปู่ลงมาประทับร่างละมั้ง
ถึงได้พูดได้แต่ถ้าจะให้พูดอีกทีนึง